วันนี้มีข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นแน่นอนว่าทุกท่านตามกันมาตลอดนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เย็นวันเสาร์ห้าโมงเย็นนะครับ

นักฟุตบอลที่เป็นเด็กเป็นเยาวชนสิบสองคน

อยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย
เชื่อว่าทุกท่านล้วนแต่เอาใจช่วยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงตลอดช่วงข่าวทั้งวันนี้

คุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอให้กำลังกายให้กำลังใจทั้งทีมค้นหา
ทั้งเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติงานรวมถึงทั้ง สิบสาม ชีวิต
คือทุกคนช่วยกันภาวนาบอกว่าขอให้ยังปลอดภัย
ขอให้ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ขอให้ออกมาได้โดยเร็ววันนะคะ
ซึ่งเราก็อยากจะเปิดช่องทางตรงนี้แหละ
อยากให้ส่งข้อความมาให้กำลังใจ
หรือใครที่มีข้อมูลอะไรที่เกี่ยวข้องกับถ้ำหลวงนี้

เรานับเวลาให้ท่านดูนะครับว่าตอนนี้ทั้งสิบสามชีวิตเนี่ย

ไปเจอจักรยานที่อยู่ที่ปากถ้ำ
พ่อแม่บอกว่าอ้าวหายไปเลยไปซ้อมฟุตบอลกันเนี่ย

โมงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาจนถึงณขณะนี้
นี่ครับท่านผู้ชมครับอยู่ที่หน้าจอของท่านผู้ชมนะครับ

ชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีคือ สอง วันกว่าแล้วค่ะ

กับสภาพของความมืดนะครับ
ความลึกลับซับซ้อนของถ้ำนะฮะ

ผู้ที่เชี่ยวชาญบอกว่าเคยไปสำรวจมาแล้ว

คือมีพื้นที่โถงกว้างที่ยังพอมีอากาศเพียงพออยู่แต่
ในแต่ละนาทีที่ผ่านไปนั่นคืออากาศที่ลดลงไปเรื่อยด้วย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่ก็มี

รวมทั้งสิ่งที่สำคัญที่สุด
ผมว่าตอนนี้เราต้องจับจุดให้ถูกนะ

ในการโพสต์ข้อมูลกระจายข้อมูล
รวมทั้งบุคคลที่อาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่

เคยมีประสบการณ์อะไรมาก่อนก็แล้วแต่เนี่ย

ตอนนี้เจ้าหน้าที่หน่วยหลัก
ที่เข้าไปหาเด็กแล้วก็โค้ชนะฮะ
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือของทหารเรือ
ที่ชื่อว่ารวมพลคนรักทหารเรือ

แล้วชุดแรกกลับออกมาตอนประมาณสี่โมงเย็นนะครับ
หาทีมหมูป่าหมูป่าคือชื่อทีมฟุตบอลของน้องเขานะครับ

และดำน้ำอีกประมาณสิบเมตร
ทะลุไปถึงจุดต้องสงสัยแล้วแต่ยังไม่เจอเด็ก
คาดว่าเด็กหนีน้ำเข้าไปลึกอีกหลายกิโลครับ
ส่วนฝรั่งที่สำรวจถ้ำนี้มาเจ็ดปีให้ข้อมูลว่า
ต้องใช้เวลาหกถึงสิบชั่วโมงในการสำรวจทุกแยกทุกซอยของถ้ำ
ระยะ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตร
ซึ่งนั่นหมายความว่าต้องบวกเวลาที่เสียกับการดำน้ำด้วย
ต้องการเจ้าหน้าที่สนับสนุนอีกหรือเปล่า
ไม่สามารถอนุญาตให้ใครเข้าไปด้วยอีกได้
สถานการณ์ถือว่าค่อนข้างอันตรายไม่สามารถให้ผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญเนี่ย
ครับ ก็ยังบอกถึงเรื่องระดับน้ำไว้ด้วยนะครับ
เพราะมีฝนตกอย่างหนักตลอดทั้งวันเจ้าหน้าที่ได้ส่งชุด
ปิดกั้นสายน้ำไปที่บ้านผาหมีเพื่อปิดกั้นลำน้ำที่จะไหลเข้าสู่ภายในถ้ำ
และส่งฮอขึ้นบินเพื่อสำรวจตรงปล่องฟ้าของถ้ำครับ
นี่นะฮะแล้วก็มีเพิ่มเติมบอกว่า
พลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้วพบนสรนะฮะ

โทรรายงานเมื่อเวลาสิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที
การที่ฝนตกปล่อยทั้งวันทำให้ระดับน้ำในถ้ำสูงขึ้น
ราวชั่วโมงละสิบเซนติเมตร
ระยะทางในถ้ำถึงจุดน้ำท่วมราวสามกิโลเมตร
การดำน้ำเข้าไปยังโถงใหญ่ต้องมุดเข้าไปถึงสองช่วง
ขณะนี้ยังไม่พบช่องที่จะไปต่อ
อุปสรรคสำคัญคือ ระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับ
อันนี้เป็นข้อมูลจากท่านโคศกของกองทัพเรือนะครับ
พลเรือตีเชษฐาใจเปี่ยมที่เขามีการโพสต์ข้อมูลไว้ในเพจของรวมพลคนรักทหารเรือ
ซึ่งโพสต์ล่าสุดนะคะที่ทางเพจรวมพลคนรักทหารเรือโพสต์เอาไว้เนี่ยคือประมาณ
เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วประมาณสักหกโมงกว่าช่วงเย็นค่ะ

ล่าสุดเลยติดแฮชแท็กเอาไว้บอกว่าถ้าเจอขนมให้หยุดรอหน่วยซิล
คือมีเฮลิคอปเตอร์นะคะบินเจอปล่องเหนือถ้ำหลวง
คือมีชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าจริงแล้วถ้ำหลวงนี้เนี่ยมันมีปล่องด้านบนที่ทะลุลงไปได้นะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ใช้เฮลิคอปเตอร์นะคะในการที่จะบินวนประมาณสามโมงสี่สิบเก้านาทีได้รับข้อมูลจากชาวบ้าน
ก็ใช้เฮลิคอปเตอร์นี่แหละบินวนข้างบนสำรวจเหนือถ้ำแล้วก็เจอปล่องตามคำบอกเล่าของชาวบ้านค่ะ
ซึ่งปล่องนี้มีระยะห่างจากโถงจุดแรกภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยประมาณ แปดร้อย เมตร
แต่ว่าภายในถ้ำจะมีเส้นทางที่คดเคี้ยวแล้วก็ระยะทางที่ยาวกว่านั้น
พอเจ้าหน้าที่เจอปล่องที่ว่านี้แล้วนะคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่โยนอาหารแล้วก็ขนมลงไปในปล่องดังกล่าว
และที่สำคัญที่สุดคือเจ้าหน้าที่ส่งกระดาษที่เขียนข้อความเอาไว้บอกว่า
ถ้าเจอขนมให้หยุดรอหน่วยซิลกำลังเดินไปตามหาทางเจ็ดกิโลเมตร
คือส่งข้อความถ้าว่าเด็กได้เจอถุงอาหารหรือถุงขนมนี้จะได้รู้ว่า
ให้หยุดอยู่กับที่เพื่อรอหน่วยซิลเข้าไปช่วยเหลือ
และเจ้าหน้าที่ชุดโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์ก็เตรียมเข้าพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือจากปล่องบนถ้ำหลวงด้วยนะคะ
นาฬิกาสิบนาทีหน่วยซิลสามารถเจาะดินโครนที่ปิดทางเข้าถ้ำไปได้แล้ว
แต่ข้างในมืดสนิทแต่ใช้เดมไลท์วางเป็นระยะเพื่อให้แสงสว่าง
และใช้เชือกผูกต่อระยะค้นหาเข้าไปอากาศในถ้ำสามารถหายใจได้ปกติ
นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับฝนตกปล่อยระดับน้ำในถ้ำสูงขึ้น
พบร่องรอยฝ่ามือตามผนังถ้ำแต่ยังไม่พบเด็กหน่วยซิลกำลังค้นหาต่อไป
ต่อมาอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหน่วยซิลค้นหาเด็กๆ
เหลือระยะทางแค่ สอง กิโลเมตรสุดท้ายจาก เจ็ด กิโลเมตร
ซึ่งคาดว่าจุดนี้แหละน่าจะเป็นจุดที่เด็กอยู่นะคะ
จากนั้น สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีเจ้าหน้าที่ชุดโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์
ก็เตรียมโรยตัวลงปล่องถ้ำหลวง
นาฬิกายี่สิบนาทีค่ะทีมกู้ภัยในถ้ำหลวงพบมือถือของเด็กตกอยู่
เชื่อว่าน่าจะเข้าใกล้เด็กขึ้นเรื่อยแล้วนะคะ
และชาวต่างชาติที่เคยเข้าสำรวจถ้ำก็ได้มาร่วมค้นหาเด็กด้วย
ยืนยันค่ะว่าทางเข้าออกของถ้ำมีเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้น
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีหน่วยซิลคัดสี่มนุษย์กบฝีมือดี
ดำน้ำมุดถ้ำหลวงในส่วนลึกที่สุด
แล้วก็สิบแปดนาฬิกานะครับข้อมูลล่าสุดนะฮะหน่วยซิล
ต้องยุติการค้นหาบริเวณโถงกลางในถ้ำหลวงชั่วคราว
หลังน้ำเริ่มท่วมปิดปากถ้ำทำให้มีความเสี่ยงและอาจได้รับอันตราย
แต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าทั้งสิบสามชีวิตยังมีชีวิตอยู่
จากนี้เจ้าหน้าที่เตรียมปรับแผนเข้าช่วยเหลืออีกครั้ง
นี่เป็นข้อมูลล่าสุดจากหน่วยซิลนะครับ
เราต้องยืนยันข้อมูลนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะนี่คือทีมปฏิบัติการค้นหาช่วยเหลือจริง
ริงใช่ค่ะนี่ล่าสุดเมื่อหนึ่งนาทีที่แล้วเองนะคะ
ก็มีการโพสต์ข้อความเพิ่มเติมนะคะ
โดยให้รายละเอียดด้วยว่าที่กระทรวงมหาดไทยค่ะ
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
ทางกระทรวงมหาดไทยได้รับการประสานงานจากราชเลขานุการ
พระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเด็ก
โค้ชฟุตบอลสิบสามรายที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวง
ให้กำลังใจไปยังครอบครัวผู้ประสบภัยทุกคน
ทรงห่วงใยกลุ่มผู้ประสบภัยทุกคนด้วย
ให้กำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการติดตามค้นหา
เพื่อขอให้ประสบความสำเร็จ

ใช่ค่ะซึ่งจะเข้าไปแบบไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเป็นว่าตอนนี้ ต้องรอ
ช่วยเหลือให้ได้ก่อนใช่ค่ะช่วยพาออกมาให้ได้ก่อน
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อาจจะยังไม่ได้ติดตาม
เรื่องราวมาตั้งแต่แรกเริ่มที่เกิดขึ้น
เดี๋ยววันนี้ไทยรัฐนิวโชว์เราย้อนเหตุการณ์

เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นวันไหน

โดยเริ่มแรกสุดเลยนะคะ

ผู้ปกครองนักฟุตบอลเยาวชนท้องถิ่น
ชื่อทีมว่าหมูป่าทีนท็อกอาคาเดมี่

ขออภัยเข้าแจ้งกับนายนพรัชกันทวงศ์
ซึ่งเป็นโค้ชทีมฟุตบอลหมูป่านะคะว่า

จนไปเจอรถจักรยานสิบเอ็ดคัน

ขุนน้ำนางนอนในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

ที่ยี่สิบสามมิถุนายนสิบเจ็ดนาฬิกา
คือปกติน้องเนี่ยเขาจะไปซ้อมฟุตบอลกันทุกวัน

แล้วปกติเขาก็จะกลับบ้านกันตรงเวลา

มาอีกหนึ่งวันคือ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
เวลา สิบสองนาฬิกาหรือว่าเที่ยงตรงนะคะ
ทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

กู้ภัยอีกนับร้อยนายค่ะ
ระดมกำลังกันเข้าค้นหาขออภัยเวลาเที่ยงคืนนะคุณผู้ชม

เข้าค้นหาคืนนั้นเลยเที่ยงคืนของคืนนั้น

และเส้นทางก็คดเคี้ยวอากาศก็น้อย
เข้าไปได้ครู่นึงก็ต้องออกมาก่อน

เจอเป้แล้วก็เจอรองเท้าของเด็ก

ผู้ปกครองเองก็มารอด้วยความหวังนะคะว่าทุกคน
จะสามารถออกจากถ้ำมาได้อย่างปลอดภัย
ครับก็หลังจากนั้นครับ

ส่งเจ้าหน้าที่มาเพิ่มเติมนะฮะ

แบ่งกำลังสี่ทีมพร้อมอุปกรณ์ค้นหา

ผู้สูญหายทั้งสิบสามคนนะครับ

ถึงจังหวัดเชียงรายมาประชุมวางแผน
ร่วมกับทีมกู้ภัยทีมประดาน้ำ

โดยวางแผนเตรียมดูดโครนทรายและ
สูบน้ำออกแต่ก็ต้องประเมิน

ปัญหาก็คือทั้งน้ำทั้งโครนทั้งทราย

ก็สร้างความยากลำบากให้กับทีมค้นหาด้วยครับ

ได้ประชุมร่วมกับนาวาเอกวุฒิชัยผู้เจริญยศ

รักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง

มีฝ่ายปกครองมีทหารมณฑนทหารบกที่สามสิบเจ็ด

ในการปฏิบัติการ และทีมอมริน
ใต้ปพเชียงรายและสิริกร

พื้นที่ใต้น้ำเพื่อหาช่องระบายน้ำ

ระบายน้ำได้แล้วก็สำรวจช่องทาง

กระแสน้ำก็แรงขึ้นจากช่วงเย็น

ยังไม่สามารถดูดโครนได้เพราะจะมีโครน

ก็เลยต้องวางแผนอย่างละเอียดรอบครอบอีกครั้ง

พร้อมนักดำน้ำเดินเข้าจุดดำน้ำ

ชุดช่วยเหลือก็ถึงจุดดำน้ำแล้วก็ลงดำ

แต่ยังไม่สามารถลอดไปได้เพราะว่าทางลอดนั้น

พร้อมเพิ่มการติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารพื้นฐาน
แล้วก็เพิ่มแสงสว่างภายใน

เพื่อเจาะโครนที่ขวางปากถ้ำอยู่
ก็ทางพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว
บอกว่าได้รับรายงานจากทีมค้นหา

แต่ภายในถ้ำมีลักษณะเป็นเวิร์กนะครับที่มีหลายช่องสลับซับซ้อน
เป็นอุปสรรคต่อการค้นหาซึ่งคาดว่าผู้สูญหาย
น่าจะอยู่ตรงจุดห้องโถงใหญ่ซึ่งห่างจากจุดที่ทำการเจาะออกไปหนึ่งกิโลเมตร

เชื่อว่ากลุ่มเยาวชนแล้วก็โค้ชยังมีชีวิตอยู่
เพราะว่าภายในถ้ำมีโถงใหญ่ที่น่าจะมีอากาศเพียงพอ
สำหรับการหายใจนะฮะหลังจากนั้นสิบสามนาฬิกาครับ
หลังจากหน่วยซิลดำน้ำลึกห้าเมตร
ทะลุเข้าไปยังโถงใหญ่ของถ้ำได้นะครับ
ซึ่งทะลุเข้าไปจากปากทางระยะหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยนะครับ
ก็มืดสนิทนะครับแต่พบว่ามีการทำสัญลักษณ์เอาไว้
แต่ยังไม่พบตัวผู้สูญหายนะครับ

ตำรวจตระเวนชายแดนได้นำเฮลิคอปเตอร์
ขึ้นบินสำรวจหาปากปล่องเหนือถ้ำ
ปรากฏว่าไปพบปล่องนะครับ
ก็เลยโยนอาหารกับขนมลงไปนะฮะ
แล้วก็ข้อความที่เขียนติดไปด้วย

จะได้รู้ว่าขอให้หยุดรอ

ก็ควบคู่กับการค้นหาในถ้ำของหน่วยซิลนะครับ

ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ป่าไม้สี่สิบนาย

เดินเท้าเพื่อไปปิดกั้นน้ำจากดอยผาหมี

น้ำจากดอยผาหมีจะไหลมาที่ถ้ำแห่งนี้
ไปหาทางปิดทางน้ำไหลนะครับ

ฝนที่ตกตลอดน้ำก็มาเพิ่มตลอดในถ้ำ

ออกไม่ได้นะครับ โดยหนึ่งในทีมที่ร่วมวางแผนเนี่ยนะคะ
ก็มีนักสำรวจชาวอังกฤษที่ชื่อว่ามิสเตอร์เวิร์นอันเวิร์ส
ร่วมวางแผนกับเจ้าหน้าที่ด้วย เพราะว่ามิสเตอร์เวิร์นเนี่ย
เป็นหนึ่งในผู้นำทาง แล้วก็ยังมีชาวบ้านที่ชำนาญเส้นทาง
ถึงปลายถ้ำในระยะทาง สิบ กิโลเมตรมาแล้ว แล้วก็เพิ่งจะมาสำรวจถ้ำนี้
ล่าสุดเนี่ยปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาก็คือเมื่อ สอง ปีที่แล้วนี่เอง

แล้วก็ไปทะลุตรงจุดที่สามารถยืนได้
คาดว่าจะเจอหรือไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวเรามีให้

ในโลกออนไลน์เขาก็ติดตาม
ปฏิบัติการค้นหานักฟุตบอลแล้วก็โค้ช

ของทีมค้นหาที่เขาเผยแพร่ออกมาเนี่ย

โดยหน่วยซีลสามารถขุดเข้าไปได้

จากการสำรวจฝั่งนู้นนะครับ

อากาศข้างในค่อนข้างเย็น

They will need help. เอ่อ just moment because เอ่อ.

นี่คือสภาพในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะ

นี่ขนาดมีไฟแล้วนะคะ

ครับ แล้วเด็กกับโค้ชติดอยู่ในนี้เนี่ย
นี่ท่านดูตัวเลขเรานับเวลาอยู่ที่หน้าจอให้นะฮะ

คือเด็กเนี่ยมีการเอาไฟฉายติดตัวไปด้วยล่ะ
แต่ สองชั่วโมงกว่าแล้ว
ถ้าเปิดไฟฉายตลอดเวลามันจะอยู่ได้นานถึงกี่ชั่วโมงกัน

ประดาน้ำมุดกลับมายืนยันสามารถขุดเข้าไปได้
และที่เห็นเป็นไอน้ำเป็นลมหายใจ
อากาศค่อนข้างเย็นและมีลมหายใจแน่นอน

เขาจะมีอากาศหายใจกันไหมมี
อันนี้คือที่เราเห็นเป็นเหมือนวิ้งวิ้งเวิ้งเวิ้งอันนี้คือคือลมหายใจหรือเปล่าคะ

เป็นไอน้ำที่โดนลมหายใจแล้วก็ขึ้นมา
แต่จะสังเกตเห็นเลยว่าน้ำมันลึกจนเกือบถึงเพดานข้างบน

ต้องดำน้ำห้าเมตรถ้าจะดำน้ำกลับมาตั้งหลายกิโล

นี่คือจุดพักแล้วก็ปฏิบัติการบริเวณสามแยกระยะสามกิโลเมตร

ซิลทีมแรกสามารถดำน้ำแล้วก็ขุดทะลวงทรายที่อุดปากทางได้สำเร็จนะครับ
แล้วก็สามารถเข้าไปตามหาเด็กได้แต่ว่ายังไม่เจอนะฮะ
ซึ่งทีมที่สองที่ดำลอดช่องทางนี้ไปคือทีมแรกเข้าไปขุดทางไว้แล้วออกมาใช่ไหมคะ

ทีมที่สองก็ดำลอดช่องที่ขุดเอาไว้เนี่ยแล้วก็ค้นหาต่อไปอีกราวหนึ่งกิโลเมตร
ตรงนี้แหละค่ะที่เขาบอกว่าเจอรอยเท้าเจอรอยนิ้วมือแล้วก็เจอเชือกเปรย์
ซึ่งเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นอุปกรณ์ในการช่วยยังชีพตอนที่อยู่ข้างในถ้ำนั้น

ซึ่งภายหลังมีการยืนยันแล้วด้วยว่าทั้งรอยเท้ารอยมือและเชือกเปลนี้เป็นของกลุ่มเด็กๆค่ะ
แต่ว่าต้องมีการดำน้ำแล้วก็ลอยคอต่อไปอีกนะคะ
จากนั้นทีมที่สามก็ค้นหาต่อเนื่องไปเจอมือถือ

รู้สึกว่าเริ่มเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยคือเหมือนเด็กเองก็มีการเขียนชื่ออยู่ตรงผนัง
แล้วเหมือนมีการทิ้งร่องรอยเอาไว้ตามทางด้วย

แต่ว่าโอ้โหทุกฝ่ายเลยร่วมแรงร่วมใจกันทั้งบริษัทห้างร้านหน่วยงานชาวบ้าน
พร้อมใจกันนำข้าวปลาอาหารมาให้
ทุกหน่วยงานบูรณาการทุ่มเทสรรพกำลังเต็มที่
แล้วก็กำลังใจจากพี่น้องคนไทยทุกคนด้วย
ทางทีมปฏิบัติการเขาก็บอกว่าเขารับรู้ได้
แล้วก็ทำให้ทุกคนมีแรงฮึดเพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กด้วย

ผมเชื่อว่าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างแน่นอน ใช่
เอาล่ะตอนนี้เราก็ภาวนาและเราก็เชื่อมั่นว่า

แต่ถ้าเทียบจากเวลาเนี่ยถ้าดูเวลาที่หน้าจอเนี่ยนะ ฮะที่เราเขาดาวเวลาให้เลยว่ามันกี่ชั่วโมงแล้วที่เขา ติดอยู่ในถ้ำกันเนี่ย ในสภาพอยู่ในถ้ำแบบนี้ค่ะ อืม
คนเราจะสามารถอดข้าวอดน้ำจะอยู่ได้กี่วันอะไรยังไง

แต่ว่าเฉลี่ยอายุเนี่ยสิบเอ็ดถึงสิบหกปีเท่านั้นเอง
นี่สองวันกว่าแล้วไม่มีอาหารไม่มีน้ำ
หลายคนเป็นห่วงว่าความหวังอยากให้รอดแหละ
แต่สุขภาพเนี่ยรับได้ไหมร่างกายรับไหวไหม
เรื่องนี้ต้องมาคุยกันนะคะกับรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
นายแพทย์ดันัยทีวันดาอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณหมอ

ครับครับสวัสดีครับท่านผู้ฟัง คุณหมอครับ
ถ้าตามปกติแล้วเนี่ยคนเราสามารถอดข้าวอดน้ำได้กี่วันนานเท่าไหร่ยังไงครับคุณหมอ
เรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงเนี่ยการอดข้าวอดน้ำเนี่ย
ถ้าอดทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งข้าวทั้งน้ำเองเนี่ยเราคงอยู่ได้ไม่นาน
เพียงแค่ไม่สักสิบวันเนี่ยก็คงไม่รอดแล้ว
แต่ว่า ถ้าอดข้าวอย่างเดียวเนี่ยหรือว่าอาหารอย่างเดียวเนี่ยอาจจะอยู่ได้เป็นเดือน
แล้วสภาพลักษณะแบบนี้เองเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือ น้ำเนี่ยมีทานแน่ๆนะครับมีดื่มแน่ๆนะครับ
นั่นคือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือพละกำลังความที่เป็นนักกีฬาด้วย
แม้ว่าโอเคอาจจะมีสุขภาพในลักษณะที่อายุเพียงแค่สิบกว่าปีก็ตามนะครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะการฝึกฝนในเรื่องของสมรรถนะร่างกายก็คงจะมีอยู่ในระดับหนึ่ง
อันนั้นคือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คิดว่าการที่อยู่กันในหลายๆคนเนี่ยการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ตรงนี้ก็ย่อมที่จะมีอยู่นะครับในการที่จะประทังชีวิต
แต่ปัญหาของเรื่องนี้เองมันจะอยู่ที่เรื่องของสภาพอากาศแล้วก็เรื่องของความชื้น
ซึ่งซึ่งตรงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสมรรถนะของปอดของอะไรต่าง
เพราะว่าอาการอยู่ในความชื้นนานแล้วก็หายใจอยู่ลักษณะที่สภาพอากาศที่ค่อนข้างจะอับเนี่ย
อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยเริ่มอ่อนโรยไปนะครับ
สภาพเรื่องของการที่จะดึงเอาอาหารสำรองจากในร่างกายเอง
ไขมันหรือว่าในส่วนที่มีการสะสมอยู่ในร่างกาย
ตรงนี้เรามีชีวิตอยู่ได้ น่าจะเป็นสัปดาห์นั่นแหละครับในการที่จะมีชีวิตอยู่ในส่วนนั้น
ถ้าหากว่าไม่มีความเรียกว่ามีปัญหาในเรื่องอย่างอื่นนะครับที่เข้ามามีผลกระทบในส่วนตรงนี้
คือถ้าอดทั้งข้าวทั้งน้ำเนี่ยอันนี้คุณหมอมองว่าน่าเป็นห่วง
แต่ทีนี้ในถ้ำในสภาพที่ถูกน้ำท่วมน้ำขังแบบนี้เนี่ยมีน้ำไหลเข้าไป
อย่างน้อยเขาก็ยังพอจะมีน้ำให้กินได้ให้ดื่มได้
ใช่ครับก็คือยังพอมีประทังอยู่ได้นะฮะในส่วนตรงนี้นะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมคิดว่าสภาพลักษณะแบบนี้เองเนี่ยที่ที่น่าเป็นห่วงก็คือ
อย่างที่นำเรียนก็คือเรื่องของลักษณะของอากาศแล้วก็เรื่องของความชื้นนะครับ
คุณหมอคะแต่ว่าอย่างน้ำเนี่ยมันก็เป็นน้ำที่ก็ผ่านดินผ่านทรายผ่านอะไรมันค่อนข้างที่จะขุ่นแล้วก็สกปรกคือไม่ได้สะอาดพอที่จะดื่มแต่ว่ายังสามารถดื่มได้และปลอดภัยเหรอคะ
ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยในในสภาพของชีวิตของคนเราเองเนี่ยมันมีกลไก ในการที่จะควบคุมแล้วก็ดูแลในส่วนนี้
อาจจะไม่ใช่น้ำบริสุทธิ์แต่ว่า ลักษณะของน้ำเหล่านี้เองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะไปใช้ทำให้เกิดการหล่อเลี้ยงร่างกายได้ในระดับหนึ่งนะฮะ

ถ้าแบบนี้เราคงหาน้ำบริสุทธิ์นี้ยากนะครับ ครับ
คุณหมอครับสภาพการหายใจโดยปกติกับการหายใจอยู่ในถ้ำอย่างนี้อันนี้แตกต่างกันแน่นอนใช่ไหมฮะ
แตกต่างกันในลักษณะตรงที่ความชื้นมันจะมีสูงนะเพราะด้วยความที่อยู่ในถ้ำด้วย
แล้วก็คนก็ ลักษณะก็คือไม่แน่ใจว่า ช่องทางหรือว่าในส่วนของวอลลุ่มหรือว่าปริมาตรของบริเวณที่ ทีมงานเขาอยู่กันจริงๆ ตรงนี้เองเนี่ย มันใหญ่โตหรือว่าผนังถ้ำมันสูงมากน้อยแค่ไหนนะซึ่ง ครับครับ ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยก็จะมีปัญหาอยู่ในอีกส่วนหนึ่ง
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือลักษณะของช่องตรงนั้นเองเนี่ยมันจะมีรูระบายอากาศไปในช่องทางอื่นเนี่ยได้แค่ไหนอย่างไร
ตรงนั้นไม่ทราบในเรื่องของตัว ลักษณะของตัว ความโค้งความเว้าอะไรต่างๆของตัวผนังถ้ำ ครับ ค่ะ
คุณหมอแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วอาการหรือว่าโรคหรืออะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในภาวะที่ติดอยู่ในถ้ำแบบนี้น่ะมันมีอะไรบ้างอะคะ
หลักเลยเนี่ยณขณะนี้ที่แน่ก็คือเรื่องของ การขาดสารอาหารนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของทางเดินหายใจเนี่ยคงคงต้องเจอแน่ๆ
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของจากจากความชื้นเหล่านี้เองเนี่ย
อาจจะทำให้เรื่องของผิวหนังเรื่องของสภาพร่างกายอะไรต่างที่จะต้องมีผลกระทบ
เพราะว่า การที่จะต้องอยู่ในทำนองแบบนี้เองเนี่ยมันไม่อาจจะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลา ในส่วนพวกนี้นะครับ
น่าจะต้องใช้เวลาหาให้เร็วที่สุดเนี่ยคุณหมอคิดว่าประเมินว่าควรจะเร็วที่สุดภายในสักกี่วันครับ
ผมคิดว่าถ้าสถานการณ์มาได้ถึงขนาดนี้เราบอกว่าเออเราสามารถที่จะไปเจอร่องรอยอะไรต่างๆไว้บ้างในระดับหนึ่งเนี่ย ครับ
ก็ยังเชื่อมั่นในทีมที่ค้นหาอยู่นะฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยสภาพกำลังเหล่านี้เองเนี่ย ก็น่าจะหาได้ภายในผมมองว่าไม่น่าจะเกินสองวัน
ซึ่งจริงตรงนั้นเองก็น่าจะพอที่จะช่วยช่วยออกมาได้
ถ้าภายในสองวันนี้ก็ถือว่าโอกาสที่จะไม่เป็นอะไรมากก็ยังมีสูงอยู่นะฮะ ครับ อ่า ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า จริงๆผม คิดว่าทีมทีมที่จะดูแลสภาพร่างกาย ของน้องๆเองเนี่ยก็คงจะมีความพร้อมตรงนี้เตรียมไว้แล้วเนี่ยในระดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารน้ำต่างๆหรือว่า สารอาหารประเภทต่างๆ ที่จะช่วยบำบัดหรือแม้ กระทั่ง อุปกรณ์ต่างๆที่จะให้ความอบอุ่นอะไร ครับ ครับ อืม ครับ อ่า ครับ ครับ
นะครับกับสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่นะครับ

ท่านรองผู้ราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ
ท่านภาสกรบุญยลักษณ์นะครับ
ตอนนี้อยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

ท่านผู้ว่าเลยนะครับครับ ท่านผู้ว่าอยู่ในสายกับเราเลยนะคะวันนี้

ครับผมผมนรงศักดิ์ครับผู้ว่าฮะ ครับ
ท่านผู้ว่าครับตอนนี้ล่าสุด
เป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์ในพื้นที่ครับ

ตอนนี้เป็นห่วงนิดนึงเพราะว่าฝนตกตลอดนะฮะ

ตอนนี้เรากำลังจะแก้ปัญหาเรื่องเอาสูบน้ำออกจากถ้ำนะครับ
เราวางแผนหลายๆเรื่องที่จะทำให้น้ำพร่องให้ได้เพราะว่า
เราหวังว่าพรุ่งนี้หรือถ้าเมื่อไหร่ที่เราเจอตัวเด็กนะฮะ

เราก็ไม่สามารถเอาเด็กออกมาได้นะครับ
ก็เลยต้องเอาน้ำลดให้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพยายามคืนนี้พยายามจะสูบน้ำทั้งหมด
แล้วเราก็คืนนี้ก็จะส่งหน่วยลาดตระเวน
ลาดตระเวนว่าเผื่อจะมีช่องไหนเจาะเข้าไปได้อีกนะฮะ
แล้วทีมช่วยเหลือหรือหน่วยปฐมพยาบาลทุกอย่างนี้พร้อมอยู่ที่ปากถ้ำแล้วเลยไหมคะ
สำหรับทีมช่วยเหลือหรือว่าหน่วยปฐมพยาบาลต่างๆเนี่ยมีเตรียมพร้อมเอาไว้สำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน
เราพร้อมหมดแล้วฮะหน่วยแพทย์สนาม ตั้งไว้สองเต็นท์เลยฮะแล้วก็มีรถพยาบาลพร้อมนะครับ ค่ะ
แพทย์ก็มาจากโรงพยาบาลเชียงรายโรงพยาบาลแม่สายแล้วก็ โรงพยาบาลของมณฑลทหารบกฮะ
คือเท่ากับว่าถ้ามีสถานการณ์ฉุกเฉินสามารถรักษาตรงนั้นได้เลยใช่ไหมคะ?
ได้เลยครับแล้วก็ถ้าน้ำพร่องได้เราจะส่งหน่วยแพทย์เข้าไปในถ้ำด้วยฮะแต่

ท่านผู้ว่านรงศักดิ์ครับโดยปกติแล้วถ้ำหลวงขุนน้ำนางนองเนี่ย
ในช่วงเวลาแบบนี้เขาเปิดให้เข้าหรือไม่ให้เข้ายังไงฮะ
คือปกติตั้งแต่เดือนกรกฎาจะปิดไม่ให้เข้าฮะ

เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนี่คือจะไม่ให้เข้าเลยใช่ไหมครับ
คือปกติกรกฎาไปจนหน้าหน้าฝนจนน้ำเนี่ยจะไม่ให้เข้าฮะ การ

การที่สภาพภูมิศาสตร์ของถ้ำเนี่ย
ลักษณะของน้ำท่วมจนเข้าออกไม่ได้ปิดทางแบบนี้
ท่านลองช่วยรบกวนอธิบายให้ท่านผู้ชมที่ติดตามและให้กำลังใจอยู่ทั่วประเทศ
เข้าใจหน่อยได้ไหมครับว่าสภาพของลักษณะของภายในถ้ำภายในเขาตรงจุดนี้มันเป็นยังไงครับ
คือลักษณะมันเป็นถ้ำเหมือนตัวทีนะครับ
จากปากถ้ำเข้าไปเนี่ยสามกิโลกว่านะครับ
แล้วก็มันไปแยกไปฝั่งหนึ่งเป็นอีกประมาณเจ็ดกิโลอีกฝั่งสามกิโลกว่านะครับ
ถ้ำถ้ายาวทั้งหมดก็สิบสามสิบสี่กิโลนะครับ ครับ
น้องเขาเข้าจากปากถ้ำไปเนี่ยเขาเข้าเขาเขาเลยเลยตรงทางแยกไปแล้วนะครับ
แต่ระหว่างที่เขาเลยทางแยกเนี่ยฝนมันตกหนักแล้วก็น้ำมันไปบล็อกตรงทางแยกหมดเขาไม่สามารถออกมาได้นะครับ
แล้วเราก็เจาะเข้าไปเราก็ใช้เวลาเจาะเมื่อวานทั้งวันจนวันนี้เราเจาะเข้าไปได้นะครับ
ครับนั่นเท่ากับว่าจุดที่เป็นทางแยกตรงจุดเนี้ยถ้าเกิดหน้าฝนแล้วมีน้ำ ไหลลงมาน้ำไหลเข้ามาเนี่ยมันจะท่วมหมดเลยใช่ไหมฮะ

มันก็จะกลับออกมาย้อนกลับมาออกทางเข้าไม่ได้
ใช่คือคือคือคือคืออันนี้ต้องเรียนกลับก่อนว่าปกติแล้วหน้าฝนเนี่ยเราจะไม่ให้เข้าอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็ผมผมผมขอความกรุณาอันหนึ่งฮะ ถ้าถ้าถามความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผม ตอบให้แต่ถ้าถามหลักการเนี่ยผมขอว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันวันหลังได้ไหมครับครับ ครับ
เพราะว่าทุกนาทีตอนนี้ที่หน้างานมันสำคัญหมดนะเราแข่งเวลาช่วยชีวิตน้องก็อยู่นะครับ ท่านผู้ว่า วัน
ครับ เอ่อก็ในในในนี้เราก็เต็มเต็มที่ฮะทุกทุกอย่างเราก็พยายามขาดอะไรเราก็เอามาเติมเต็มตลอดนะตอนนี้ฮะ
ครับขอบพระคุณนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับท่านผู้ว่าครับ

คุณนรงศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการที่จังหวัดเชียงราย
ครับก็ทำงานกันทุกวินาทีนะฮะเพราะฉะนั้นท่านที่ติดตามข่าวสารเรื่องนี้อยู่นะครับ
หรือว่า ครอบครัวนะฮะของน้องทั้งสิบสองคนกับโค้ชอีกหนึ่งคนเนี่ย
ไม่ต้องเป็นห่วง คือพอบางทีอาจจะได้ยินข่าวว่าเจ้าหน้าที่ออกมาแล้ว

คือหมายถึงว่าชุดนี้จบแล้วชุดนี้ออกมาแต่ว่ามีอีกชุดหนึ่งเข้าไป
คือตอนนี้สถานการณ์ก็คือว่าเตรียมที่จะสูบน้ำแล้วก็พร่องน้ำออกให้เร็วที่สุด
และเมื่อพร่องน้ำออกได้เมื่อไหร่ทีมจะเข้าไปทันที
อุปสรรคก็คือฝนที่ยังตก ตกลงมาแล้วน้ำก็ยังไหลเติมเข้ามา
เพราะฉะนั้นก็ต้องหาทางการเบี่ยงน้ำออกไปไม่ให้เข้ามาเติม